เรื่องของช้างนำโชคช้างเพศผู้อายุสิบปี
ที่มีควานช้างไปเช่ามาจากเจ้าของอีกทีนึง
นำมาเดินเร่หาเงินอยู่ริมถนน
แล้วก็ไปตกท่อถูกไฟช็อต

เพราะว่าเป็นอุทาหรณ์กรณีที่เอาช้างมาเดินเร่หาเงิน

ควานช้างก็อ้างว่าไปเช่าช้างมาอีกทีหนึ่ง

เอามาเดินเร่หาเงินหาเงินได้วันละพัน

แล้วก็มีคนไปถ่ายคลิปก่อนที่ช้างนำโชคจะล้มอะค่ะ

ควานช้างก็อ้างว่ากำลังจะพาช้างกลับ
แต่ไม่มีเงินค่ารถไม่มีเงินค่าน้ำมัน

แล้วก็ช่วยซื้ออาหารแล้วก็ให้เงินอย่างนี้

แนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสงสารแนนสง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

สำหรับคนที่ทำผิด ไม่อย่างนั้นเราก็จะต้องเจอข่าวแบบนี้อยู่บ่อยนะ